ต่อเนื่องกันที่ความคืบหน้าประเด็นอาชญากรรมนะคะ
กรณีที่ชายหญิงสองคนชาวชุมพรหายตัวไป
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาล่าสุดค่ะคุณผู้ชม

สภาพศพที่พบก็คือชายหญิงสองคนหันหน้าเข้าหากัน
แล้วก็มีเชือกไนลอนมัดอยู่นะคะ
โดยญาติของผู้เสียชีวิตก็เชื่อว่านี่คือการฆาตกรรมค่ะ
นายวุฒิชัย เนียมมาลา และนางสาว
จริยารอดสายที่หายตัวไปอย่างปริศนา
เมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
โดยจอดรถเก๋งทิ้งไว้บนสะพานริมทะเล

ล่าสุดก็พบศพผู้ชายและผู้หญิง

หลังสำนักงานเทศบาลตำบลนาชะอัง

โดยสภาพศพทั้งสองนะคะหันหน้าเข้าหากัน
บริเวณขาถูกมัดติดกันด้วยเชือกไนลอน
ส่วนที่เอวถูกรัดด้วยเชือกชนิดเดียวกัน
ที่ข้อมือถูกพันด้วยกระดาษเทปกาว

จอดทิ้งเอาไว้บนสะพานค่ะ
และนางสาวจริยาที่หายตัวไป

สามารถผูกรัดร่างกายตัวเอง

แต่เชื่อว่าถูกฆาตกรรมจากอดีตสามีฝ่ายหญิง
เพราะว่าจดหมายที่เขียนไม่ใช่ลายมือของผู้ตายค่ะ
นางธรรมนูลก็ยืนยันนะคะไม่ปักใจเชื่อว่าทั้งสองคน

เนื่องจากนางสาวจริยาเพิ่งคลอดบุตรได้เพียงห้าเดือน
และเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
นางสาวจริยาเพิ่งหย่ากับอดีตสามี
จนอดีตสามีได้โทรศัพท์ไปขู่ฆ่าทั้งสองคนค่ะ เน่นไปรับน้ำนะเน่นจะไปให้พูดให้เขาตกลงกันว่าไม่มีอะไร รู้ไม่มี อะไร นั่นไม่มีอะไรกันนี่คือกับพูดก็รู้ใจครั้งทุกตาย อืม อืม คุณแม่รับสายเองใช่ไหมฮะ อืม ค่ะรับใช่ค่ะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งแม่ควายชาแม่ควายยิ่งก็รู้เรื่องเพราะก็ พูด อืม
พี่ชายฝ่ายยิ่งก็รู้เรื่อง
เรื่องที่ว่าจะค้าเนี้ย รู้ อ๋อ
แหมควายยิ่งรู้นะ รู้ค่ะรู้
ว่าควายชายพูด ว่าจะฆ่า พูดยังไง อืม

จะฆ่าผู้หญิงหรือฆ่าผู้ชาย ฆ่าทั้งคู่
โดยหลังจากนี้นะคะตำรวจจะนำศพทั้งสองคน
ชนะสูตรเก็บรายละเอียดร่องรอยภายนอก
และนำส่งสถาบันนิติเวชจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เพื่อที่จะผ่าชนะสูตรหาสิ่งผิดปกติอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ